วัยสองขวบนำปืนของอาเนี่ยมาเล่นสุดท้าย
เกิดปืนลั่นเด็กเสียชีวิตในบ้านพักของตัวเองค่ะและ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้สองชั้นน่ะนะคะอยู่ใน
อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็ไปพบศพเด็กชายวัยสองปีเสียชีวิตอยู่ข้างเตียงนอน
สภาพศพเนี่ยนอนหงายมีบาดแผลถูกยิงด้วยปืน
จุดสามห้าเจ็ดเข้าท้องหนึ่งนัดกระสุนฝังใน
ในที่เกิดเหตุก็มีหลักฐานเป็นปืนเป็นกระสุนปืนห้านัด
แล้วก็ปลอกกระสุนอีกหนึ่งปลอกตำรวจเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
ไปสอบถามพ่อของเด็กเนี่ยนะคะเล่าว่าก่อนเกิดเหตุ
เขาก็พาภรรยาไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลทุ่งสงศ
เพื่อนำเข็มที่ฝังคุมกำเนิดออก
ก็ให้ลูกชายสองพี่น้องอยู่กันอายุห้าขวบแล้วก็สองขวบ
ก็อยู่บ้านแล้วก็มีอาอยู่ด้วยมีปู่กับย่าอยู่ด้วย
ระหว่างนั้นสองพี่น้องเขาก็เล่นกันอยู่ในบ้านนะคะ
อยู่ที่ชั้นล่างอยู่ๆญาติโทรมาบอกว่า
ลูกชายวัยสองขวบเนี่ยถูกปืนลั่นบาดเจ็บนะ
ก็รีบเดินทางกลับมาก็พบว่าลูกเสียชีวิตไปแล้ว
ส่วนปืนเนี่ยเป็นของน้องชายที่เขาใส่เอาไว้ในกระเป๋า

ก็คาดว่าลูกชายทั้งสองคนคงจะแอบนำปืนเอามาเล่นกันเอง
แล้วปืนเกิดลั่นขึ้นมา
จนไปถูกลูกชายวัยสองขวบจนเสียชีวิต

นางสมใจอายุห้าสิบเก้าปีเล่าทั้งน้ำตาเลยนะคะ
ว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเขากำลังบรรจุน้ำใส่ถังเพื่อส่งขายอยู่
ลูกชายตระโกนออกมาบอกว่าหลานถูกปืนลั่นนะ
ก็เลยวิ่งมาดูแล้วก็แจ้งตำรวจมาตรวจสอบค่ะ
กับน้องนะครับนะ อ๋อ ซึ่งขณะเกิดเหตุนี่ยาอยู่ที่ตรงไหนครับ อยู่อ๋ออยู่โรงน้ำ ตำรวจจะนำปืนกระบอกที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ไปตรวจสอบลายนิ้วมือไปตรวจร่องรอยเขม่าวดินปืน
และจะไปสอบสวนอาของเด็กเพิ่มเติมด้วย
ว่าทำไมเด็กถึงเอาปืนไปเล่นได้
จนเกิดปืนลั่นทำให้เกิดเหตุสลดขึ้นมาได้ค่ะ